อีกหนึ่งหล่อต้องบอกเลยว่าหล่อกินคน

หล่อจริงสำหรับลุคอิชิคาว่าคุณผู้ชมค่ะคนอะไรอะซ้ายก็หล่อขวาก็หล่อ
หน้าตรงยิ่งหล่อหล่อนะคะ
งานนี้นะคะขออวดสกิลเป็นนักร้องเต็มตัวหน่อย
ปกติเราชอบแซวใช่ไหมว่าน้องลุ๊กเนี่ยเขาพยายามพูดภาษาไทยให้ชัดอยู่
ตอนนี้ไม่ต้องแคร์เรื่องภาษาเลยคุณผู้ชม
เปิดตัวมาเลยซิงเกิ้ลแรกในชีวิตโซฮอต

งานนี้ค่ะลุคบอกว่าตั้งใจเต็มที่ฝึกร้องฝึกเต้น

ส่วนความหล่อที่เกินต้านจนสาวตั้งฉายาว่า
ลุคหลอกกินคนจะเป็นยังไง

ตอนนี้ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะคุณผู้ชม
ภาษาญี่ปุ่นภาษาอีสานลูกบอกพูดได้หมด

แล้วแบบเพิ่มความหล่อให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ อ๋อ

อันนี้คือรอกินสองคนนะฮะ

ทุกครั้งที่คุยกับพี่จะเก่งขึ้น

เพราะว่าอยู่กับคนไทย

ภาษาอีสานได้บ่ค่ะ เอ่อ บอก
บ่อ บ่อนิดนึง

แต่ฉันไม่โอเคกับพฤติกรรมของคุณแจ๊กกะรีน

เด็กมันยั่วคนรวมตัวไปหน่อย

เขาสบตามรู้สึกยังไง จริงคือแบบ

สายตาพี่แจ๊คอาจจะรู้สึกแบบนั้น
แต่น้องลุ๊กอาจจะรู้สึกว่ามองญาติผู้ใหญ่

เพราะว่าน้องเป็นคนตั้งใจจริง รอติดตามผลงานน้องลุคนะคะโซฮอตค่ะ